วันนี้หลายภาคการเมืองยังคงลงพื้นที่กันอยู่นะครับ
นายสุเทพเทือกสุบันลงพื้นที่ไปที่ตลาดสดพิจิตร
ถูกแม่ค้าถามเรื่องการเลิกเล่นการเมืองนะครับ

ขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจลงพื้นที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ไปสารต่อนโยบายสวัสดิการแห่งรัฐ
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ท่านอยากให้เป็นพันไหมครับ คนที่ยังไม่ได้รับเนี่ยนะครับ อยากได้รับเราก็จะทำให้ คนที่ได้รับแล้วก็จะเพิ่มให้ นั่นคือถ้าท่านเลือกพรรคพลังประชารัฐเข้ามา นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคอีสานพรรคพลังประชารัฐ

พบปะสมาชิกพักและเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสร้อยเอ็ด
โดยมีว่าที่ผู้สมัครและชาวบ้านให้การต้อนรับ
และร่วมฟังการปราศัยนับหมื่นคน
นายสุริยาได้ยืนยันว่าพักจะผลักดันโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

รวมทั้งเสนอให้พักพิจารณากระจายความเจริญมาที่ภาคอีสาน
โดยเฉพาะการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ต่าง
หมดเวลาใช้คำว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงมาดูแลปากท้องของประชาชน
อย่าว่าแต่หกสิบที่นั่งอาจจะพลิกได้มากเป็นประวัติการ

ที่จังหวัดพิจิตรนายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ลงพื้นที่คารวะแผ่นดินที่ตลาดสดเทศ
บาลพิจิตรโดยมีกรรมการบริหารพรรค
และผู้สมัครสอสอพิจิตรทั้งสามเขต
เชิญชวนประชาชนมาสมัครเป็นสมาชิกพัก
และได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
มีพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนมาขอถ่ายภาพด้วยจำนวนมาก
แต่ก็ถูกแม่ค้าในตลาดสดถามถึงจุดยืนทางการเมือง
ทำเอานายสุเทพต้องชะงักก่อนจะตอบไปว่า
ไม่ได้เล่นการเมืองแต่มาช่วยพักการเมือง
มาช่วยประชาชนให้มีพักการเมืองเป็นของตัวเอง
ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติ

ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์
และแก่นำพักลงพื้นที่พบปะพ่อค้าแม่ค้าตลาดคลองเตย
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
นายจตุรนระบุว่าพักจะส่งผู้สมัครหลายเขต

และเตรียมเปิดเวทีปราศัยในพื้นที่กรุงเทพ
ช่วงปลายเดือนมกราคมหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
ส่วนพักภูมิใจไทยลุยนโยบายสตาร์ทอัพครบวงจร
ส่งเสริมอีสปอร์ตเป็นอาชีพสร้างงานให้คนรุ่นใหม่

โฆษกภักดิ์ภูมิใจไทยยืนยันว่าทำได้จริง

เพราะได้ศึกษาและเห็นความสำเร็จจากหลายแห่งทั่วโลก
ซึ่งพักภูมิใจไทยมีบุคลากรที่จะทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ยืนยันพักไม่ต้องการขัดแย้งกับใคร
เพียงแต่เราจะต้องอธิบายมากขึ้นว่าทำไมถึงทำ

ปิดท้ายที่นักร้องดังสุบุญเลี้ยงอยากเลือกตั้ง
แต่งเพลงถามหาประชาธิปไตยหายไปไหน
ชื่อเพลงก๊อกก๊อกก๊อกที่มีเนื้อหา
ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง
พร้อมทั้งชักชวนคนรุ่นใหม่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง

ผ่านการเรียบเรียงดนตรีที่มีสีสัน
มีบรรยากาศคลึกคลื้นมากกว่าจะให้อึมครึม
ให้เป็นเจตนาของศิลปินกลุ่มหนึ่ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน